สวัสดีครับพี่น้องสื่อมวลชนที่น่ารักทุกคนนะครับ
วันนี้นะครับทางพรรคได้มอบหมายให้ผมได้มาแถลงข่าวนะครับ
ได้รับการติดต่อจาก บุคคลในพรรคพลังประชารัฐนะครับว่า
ขอ ยี่สิบ สสไปร่วมงาน
โดยที่จะแลกกับการไม่ดำเนินคดีกับนายธนาธรนะครับ
เรื่องดังกล่าวไม่เป็นความจริง
ทางพรรคไม่เคยมีนโยบายแบบนี้
และก็ไม่เคยได้มอบหมายใครให้ไปดำเนินการแบบนี้
นายธนทร เป็นการโกหกหน้าตาย
พูดเท็จใส่ร้ายพรรคพลังประชารัฐนะครับ
เป็นการเล่นการเมืองที่ผมมองว่าสกปรกที่สุด
เพราะว่าทางพรรคพลังประชารัฐเนี่ย
เราทำการเมืองอย่างโปร่งใสนะครับ ตรงไปตรงมา

เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เราไม่เคยคิดว่าคนรุ่นใหม่อย่างนายธนาธรเนี่ย

โดยทางพรรคจะมอบหมายให้กับฝ่ายกฎหมายนะครับ
พิจารณาดำเนินคดีกับนายธนาธร
เพราะทำให้พรรคได้รับความเสียหายเสื่อมเสียชื่อเสียงนะครับ
นอกจากนั้นแล้วเนี่ยการพูดของนายธนาธรเนี่ย
ที่บอกว่า เป็นการพูดในลักษณะไปแทรกแซงกระบวนการยุติธรรม
ผมเชื่อว่ากระบวนการยุติธรรมของไทยนั้น ไม่สามารถที่จะแทรกแซงได้
นายธนาธรมีหลายคดีนะครับ ซึ่งทางพรรคก็ไม่ได้เกี่ยวข้องด้วย
ผมอยากให้ทางนายธนาธรเนี่ยและพรรคอนาคตใหม่
เตรียมตัวที่จะเป็นฝ่ายค้านที่ดีจะดีกว่านะครับ
อยากให้ทำการเมืองอย่างสร้างสรรค์นะครับ แล้วก็แสดงออกถึงความรักชาติรักบ้านเมืองนะครับ
อย่าคิดแต่เรื่องที่จะทำให้คนไทย ไม่สบายใจจะดีกว่านะครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ทางพรรค ทางท่านหัวหน้าพรรคทางท่านเลขาธิการพรรค
ก็ได้มอบหมายให้ผมได้ออกมาชี้แจงกับพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ